เรื่องนี้ก็กลายเป็นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์วันนี้ด้วยนะคะ
เรื่องแฟนคลับของอีจงซ็อกนั่นเองค่ะ

และมีการโพสต์ภาพลงโลกโซเชียล
ทีนี้เรื่องนี้เราก็ต้องตามกันต่อค่ะว่าเป็นยังไง
ซึ่งทางด้านตำรวจภูทรท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ล่าสุดมีการออกหมายเรียก
ให้เจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากรสองคนที่เป็นเจ้าของบัตร
รวมถึงคนที่พาไปต้องมารับทราบข้อกล่าวหาด้วยนะคะ

ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรท่ากัศยานสุวรรณภูมิ

บอกว่าพนักงานสอบสวนออกหมายเรียกเจ้าหน้าที่ศุลกากรสองคน
ให้มาพบในวันนี้แล้วนะคะ
เพื่อที่จะสอบสวนข้อเท็จจริงแล้วก็ให้รับทราบข้อกล่าวหา
หลังจากนั้นจะมีการออกหมายเรียกผู้หญิงสองคนที่เป็นแฟนคลับ
คนหนึ่งอายุ สามสิบแปด ปี อีกคนนึงอายุ ยี่สิบห้า ปี

ซึ่งทางด้านผู้กำกับก็บอกด้วยนะคะบอกว่า
ถ้าเกิดว่าแฟนคลับทั้งสองคนสำนึกผิด

ว่าไม่ได้มีเจตนาจะบุกรุกในพื้นที่ห่วงห้าม
สามารถติดต่อเข้าพบพนักงานสอบสวนได้ทันที

เพราะว่าอย่างที่บอกค่ะเธอเข้าไปในพื้นที่ห่วงห้าม
คือไปแสดงบัตรเหมือนเป็นเจ้าหน้าที่ศุลกากร
แล้วที่สำคัญมีเจ้าหน้าที่มีคนในพาเข้าไปในนั้นด้วย
แล้วก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางด้านผู้บริหารท่าอากาศยานสุวรรณภูมิก็
มอบหมายให้เจ้าหน้าที่ไปแจ้งความร้องทุกข์
ดำเนินคดีกับแฟนคลับสองคนนี้
ข้อหาก็คือบุกรุกพื้นที่ควบคุมท่ากาศยานสุวรรณภูมิ

คดีนี้คุณผู้ชมถือว่าเป็นคดีอาญานะคะ
โทษคือจำคุกห้าปีปรับไม่เกินหนึ่งแสนบาท

ส่วนเจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากรที่ปรากฏในกล้องวงจรปิด
ว่าพาเข้าไปจะถูกตั้งข้อหา
สนับสนุนช่วยเหลือในการกระทำความผิด
เบื้องต้นทราบแล้วด้วยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ผู้ชายหนึ่งคน
ผู้หญิงหนึ่งคนตอนนี้รู้ชื่อแล้วแต่ยังเปิดเผยไม่ได้
ส่วนทางด้านรองผู้อำนวยการท่ากาศยานสุวรรณภูมิ
ก็ได้พูดถึงกรณีที่โลกโซเชียลเขาถามมา
บอกว่าแฟนคลับสองคนปลอมตัวเป็นเจ้าหน้าที่ศูนย์ละกากรหรือเปล่า
พอไปตรวจสอบแล้วค่ะทั้งสองคนไม่ได้ปลอมตัว
ด้วยการเปลี่ยนชุดเปลี่ยนเครื่องแบบเป็นของเจ้าหน้าที่กงศูนย์นะ
แต่เจ้าหน้าที่กรมศูนย์นะคะคุณผู้ชม
แต่ว่าผู้หญิงคนแรกเนี่ยเขาเอาภาพของเขามาโพสต์ในโลกโซเชียล
ตอนแรกเขาใส่เสื้อกับกางเกงขาสั้นแล้วก็เปลี่ยนเป็นกางเกงขายาว
เดินตามเจ้าหน้าที่เข้าไปด้านใน

ใช่ค่ะก็หลังจากที่เจ้าหน้าที่ของทางศุลกากรคนแรก
พาเข้าไปแล้วเขาก็เอาบัตรเดิม
เวียนพาผู้หญิงคนที่สองเข้าไปอีกรอบหนึ่ง
อันนี้เป็นข้อมูลจากทางด้านนายกิติพงศ์กิติขจร
รองผู้อำนวยการท่ากัศยานสุวรรณภูมินะคะ